สวัสดีครับกลางสัปดาห์แล้วนะครับ
วันนี้หลายจุดหลายพื้นที่จะเริ่มมีการเห็นความแตกต่าง
ระหว่างสภาพอากาศก่อนหน้านี้กับหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
หลายจุดหลายพื้นที่อุณหภูมิจะอุ่นขึ้น
หนึ่งสัญญาณสำคัญที่คนกรุงได้เจอกันในเช้าวันนี้
ก็คือเรื่องของสายหมอกที่เข้ามาปกคลุมค่อนข้างหนาตา

เกิดจากอะไรต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับ
เริ่มมีกระแสลมที่จะเป็นสัญญาณบอกว่าเราจะเข้าสู่ฤดูร้อน
แล้วก็คือกระแสลมจากทางทิศใต้เนี่ยนะครับ
ค่อยหอบเอา กลุ่มความชื้นจากบริเวณทะเลอ่าวไทยเข้ามาครับ
ในขณะเดียวกันตอนนี้เองก็ยังมีความเย็นจากบริเวณความกดอากาศสูงแผ่ลงมาอย่างต่อเนื่อง
ความกดอากาศสูงคืออากาศที่กดลงมานะครับ

อากาศเย็นถูกกดต่ำลงมามาเจอกัน
จึงเกิดการกลายเป็นหมอกเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งแน่นอนหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
หมอกก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นไปอีกวันสองวัน
ใครที่ใช้รถใช้ถนนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง

ว่าจากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยา
สภาพอากาศหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
นี่คือกราฟิกนะครับ
แสดงการเปลี่ยนแปลงของความชื้นก็คือสีเขียว
ส่วนสีฟ้าก็คือเรื่องของความเย็นที่แผลลงมานะครับ

ความเย็นจะค่อยถอยร่นออกจากเมืองไทยของเราแต่ว่าจะ
สอง วันนะครับคาดการณ์ว่าในช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเนี่ยนะครับจะค่อยๆมีการแผ่ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าหากเราดูจะสังเกตว่านี่นะครับช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม จะแผ่ลงมาอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากแผลลงมาในครั้งนี้ก็จะถอยกลับไปอีกรอบหนึ่งนะครับ
ในช่วงสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
แต่ว่าหลังวันที่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับ
ก็มีลุ้นว่ามวลอากาศเย็นอีกหนึ่งระลอกครับ
ที่ตอนนี้มาจ่อติดเลยนะครับ

ระลอกที่จะมาในช่วงก่อนวันวาเลนไทยนี้
ก็จะมีบทบาทต่อเมืองไทยของเราต่อไป

เราอาจจะได้มีโอกาสได้เจอกับความหนาวเย็น
เจอกับลมแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
บริเวณพื้นที่ตอนบนจนถึงตอนกลาง
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องระวังก็คือในช่วง
สิบห้า สิบหก จะสังเกตว่ามีพายุอยู่หนึ่งลูก
เป็นลักษณะของกระแสลมที่มีการหมุนวน
แล้วก็มีการเหนียวนำความชื้นเป็นลักษณะกลมที่เห็นอยู่
กลุ่มฝนกลุ่มนี้เองเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะเข้ามา
มีบทบาทต่อสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่

รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนด้วย

ก็ติดตามสถานการณ์ของกลุ่มฝนกลุ่มนี้
อย่างใกล้ชิดแล้วกันแล้วก็กลุ่มฝนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มฝนที่จะมีบทบาท
ในการดึงเอาลมหนาวในช่วงก่อนวันวาเลนไทย

นี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้นะครับ
ใครที่จะเตรียมตัววางแผนเดินทางทำกิจกรรมต่างในช่วงเดือนนี้
ถือว่าเป็นเดือนที่มีกิจกรรมเกิดขึ้นในหลายจุด
พื้นที่ก็ตรวจสอบสภาพอากาศด้วยนะครับ
เพราะว่าปีนี้ค่อนข้างจะแตกต่างกว่าทุกปีที่ผ่านมานะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป